ไปดูนี่ดีกว่านะฮะท่านยังจำได้ไหมครับ
ที่มีข่าวว่ามีน้ำผุดขึ้นมาในพื้นที่ที่ดิน
ในสวนแห่งหนึ่งที่ตำบลด่านช้างอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหนี่บ่อพญานาคชัดชัดอืม
บ่อน้ำผุดนี้ต้องเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์นะฮะมาตักกันนะครับ
เอาไปกินเอาไปดื่มเอาไปอาบตรงไหนปวดตรงไหนเมื่อย
ตรงไหนที่รู้สึกว่าโอ้โหมันอ่อนล้าเอาไปทาเอาไปถู
โอ้โหมันหายมันดีขึ้นมีโรคมีอะไรเอาไปดื่ม
รู้สึกมันกระชุ่มกระชวยมันแข็งแรงขึ้น แต่มันอยู่ใกล้ห้องน้ำมากเลยนะ
ใช่เป็นที่ของชาวบ้านเขาใช่คนรู้มากันเยอะไปหมดเนี่ยฮะ
มันขึ้นมามันผุดตลอดท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยมากราบมาไหว้นะครับ
เห็นไหมเนี่ยแต่ว่าทางสาธารณสุขอำเภอบัวใหญ่โรงพยาบาลบัวใหญ่
จังหวัดนครราชศรีมาพอเขารู้ข่าวเขาก็มาตรวจสอบให้
อันนี้ถูกต้องแล้วนะฮะเจ้าหน้าที่เขารีบมาตรวจสอบให้เลย
เอาไปตรวจแล้วนะครับผลออกมาปรากฏว่าน้ำที่ผุดขึ้นมาตรงนี้นะครับ
มีสารปนเปื้อนเชื้อแบคทีเรียมีความเป็นกรดเจ้าหน้าที่แจ้งชาวบ้านเลยว่า
ห้ามตักน้ำไปอาบไปดื่มไปกินเสี่ยงต่อการติดเชื้อนะฮะ
ถึงขั้นติดเชื้อในกระแสเลือดเสียชีวิตได้นะ โอ้แล้วชาวบ้านเชื่อไหมคะ
โอ้โห มากันมากกว่าเดิมอีกฮะ นี่ขนาดเขาติดป้ายอย่างนี้เลยนะ จริงเหรอ
ยังมากันมากกว่าเดิมฮะมากันเหมือนเดิมครับ มาตักมาดื่มมาอาบมากินเหมือนเดิม
มันเกิดอะไรขึ้นไม่กลัวกันเลยฮะค่ะเพราะฉะนั้นคุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุข
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยต้องไปดูหน่อย แล้วไม่เท่านั้นนะไปดูเนี่ย
ทำไมไม่ชิมล่ะติกินไปเลย จิ้มดูก็ได้จุ่มไปเลย
เจ้าของที่บอกว่าอ๋อลึกสิบสองเมตร

ติเลยบอกว่าไม่ลงดีกว่าทีแรกอาจจะลงไปพิสูจน์
ลึกสิบสองเมตรกลัวขึ้นมาเขียนข่าวไม่ทัน
เจอปลาช่อนอยู่ตัวหนึ่งตัวเล็ก

เออแต่ปลาช่อนมันก็ยังอยู่ได้นะ

ชาวบ้านเขาเลยเนี่ยไม่รู้ว่าชาวบ้านเขายังเชื่อกันอยู่นะครับ

ไม่กลัวเรื่องของการติดเชื้อโรคต่างที่เจ้าหน้าที่เตือนเลยนะฮะ
ดมก็ไม่ได้กลิ่นนะติบอก

เดี๋ยวมาเบิกยาทาแขน แหมผิวบอบบาง
จากคุณเขมสอน ติบอบบาง
ก็สอบถามชาวบ้านที่มานะครับท่านผู้ชมครับ
จากอำเภอบัวใหญ่เขาบอกว่าเขามาเพราะเขาอยากรู้ว่าน้ำที่ผุดขึ้นมา

อยากลองดื่มดูพอดื่มแล้วก็รู้สึกดีนะ
แม้จะมีคำเตือนนะว่ามีสารพิษแต่ไม่กลัว
สมัยก่อนเนี่ยเขาเจอน้ำในบ่อตามทุ่งนาเนี่ย

เบิ่งซื่อๆนี่ล่ะว่ามันสิเป็นรสแบบใดเป็นเป็นจางหรือบ่จางหรืออันเข้ม
ยาก อ๋อสมัยก่อนก็ยังกินน้ำเนี่ยที่ เออ
บ่มีน้ำปลาปลาบ่มีอย่างจักยัง

ก็เลยได้ กินว่านี่มันสิคือบ่
ตอนนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับผ่านมาแล้วหนึ่งชั่วโมง

แก้วไว้เดี๋ยวนี้ก็ยังใสอยู่คือเก่าเด้
น้ำนี่ใสติงลิงอยู่คือเก่าเลย
เราอาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแม่

ลูกสาวอยู่หันกินวัชิระบังโคกแล้ว
บ่สมบูรณ์ไปปัวไสก็บ่หายเลย

นี่เห็นไหมคุณป้านี่บอก
โอ้โหเอามาทาแขนนี่ปวดเมื่อยแขนนี่หายเลย

เจ้าของบ้านนะครับเจ้าของบ้านบ่อน้ำผุดบอกว่า
ตอนแรกก็กินนะแต่พอมีคำเตือนจากเจ้าหน้าที่ก็ไม่กินแล้ว

มาเขาบางคนเขาก็ตักไปใส่ขวดไปอะไรไปก็ไม่รู้จะห้ามยังไงนะครับ
มันก็แล้วแต่ความเชื่อแต่ส่วนตัวเนี่ยแม้ตอนนี้จะไม่กินแล้ว
แต่ก็ยังเชื่อว่านี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ

ถ่ายห้องผู้เจ้าภาพอยู่นี่ก็บอกเขาถ้าเอาน้ำไปพวกเจ้าก็จะไปกินเด้อให้อันมึงไปก็บอกเขา เขาก็ว่าเขาพอไปกินเขาก็ไม่ต้องเอาไป

คนเชื่อนี่ละหลายกว่า อืม ขนาดพระเพิ่นมาเพิ่นก็เชื่อคือกันเพิ่นก็ว่าคือกันเนี่ย

มันก็ว่าแมนพญานาค นี่ก็
ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าก็เตือนแล้ว
ค่ะแต่ชาวบ้านเขาก็เชื่อกันนะคะ

ยังไงดีล่ะหรือว่าเอาอะไรไปครอบปิดเอาไว้ไหม

ก็เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลของเขาใช่ไหม

แต่ว่าท่านไหนกินไปแล้วมันมีอาการอะไรแปลกก็รีบไปหาหมอก็แล้วกัน